จากการต่อสู้อันยาวนานกว่า หก เดือน
กับการดวลเดือดของขุนพลเสียงเพลงกว่า ห้าสิบ ชีวิต

ในตอนนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดในร้องข้ามรุ่นมาก่อน เอาจริง

ตัดสินกันไปด้วยอีกเพลงหนึ่งไปเลยครับ
อยู่ตรงนี้

วันนี้ผมอยากเห็นทั้งคู่มาถึงจุดพีคพอดีแล้ว
ทำในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
และจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นตัวจริง

แบบเป็นคนที่เราไม่ได้อยากเจออยู่แล้ว

เราก็ต้องสู้ให้เต็มที่ที่สุด

แต่จะบอกว่าผมสู้ไม่ถอยแน่นอนครับ

พิสูจน์พร้อมกันได้เลย

ค่ะต้อนรับสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ

ก่อนที่บรรยากาศจะดุเดือดไปกว่านี้
กติกาล่ะคะพี่แมทดูเดือดขนาดไหนคะพี่

ถ้าพร้อมแล้วไปชม วี ที อาร์ พร้อมๆกันเลย

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลกันทั้งหมดสองยก
ซึ่งในแต่ละยกจะถูกตัดสินจากกรรมการทั้ง หก คน

คนที่ทำคะแนนรวมจากสองยกได้มากที่สุดคือแชมป์
พิสูจน์พร้อมกันได้เลย
วันนี้รู้แน่นอนครับว่าใครจะได้รับรางวัลใหญ่ของรายการร้องข้ามรุ่นครับ
พร้อมแจกฮะจัดแน่นอนครับหนึ่งในสองคนนี้รับไปทันที
คนดูพร้อมของรางวัลพร้อมสุดยอดนักร้องพร้อมหรือยังคะพี่
พร้อมสุดๆครับเราไปเจอกับทั้งคู่กันได้เลย

สวัสดีครับน้อง อาย ปลั๊กไฟและอา
ว้าวเนี่ยฮะกลับมาแล้วกับรอบชิงวันนี้ครับ
เรามีเสมอด้วย แต่วันนี้จะมีเสมอไม่ได้ครับ
เพราะว่าเราจะต้องให้หนึ่งในสองคนนี้ฮะเป็นแชมป์และคว้ารถยนต์ฮะ
Isuzu Mu X ไปครองอย่างแน่นอนครับ เอาละฮะ
ใบที่อยู่ในมือของผมนะฮะสำคัญสุดๆแน่นอนครับ
เพราะว่าหนึ่งใบครับคือลำดับในการร้องครับ
อีกหนึ่งใบคือแนวเพลงที่จะร้องครับผมใครจะเป็นคนเลือกครับ

จะดูซิว่าปลั๊กไฟจะได้ลำดับการร้องอีกหรือเปล่า
เพราะว่าได้มาทุกครั้งเลยนะคะ ถูกต้องครับ

เอาล่ะปลั๊กไฟได้แนวเพลงแล้วก็อายได้ลำดับการร้อง
ยังไงดีปลั๊กไฟคุณอยากจะร้องแนวไหนก่อนในยกที่หนึ่งคะ
ผมขอเลือกแนวลูกทุ่งก่อนครับผม ลูกทุ่งก่อนนะครับ
ลูกทุ่งก่อนยกที่สองจะเป็นสตริงค่ะ
ไปครับและสำหรับลำดับในการร้องครับจะร้องก่อนหรือว่าร้องทีหลัง
ก็ขอเป็นร้องหลังแล้วกันค่ะ อะฉะนั้นแล้วอายเลือกร้องเป็นคนที่สอง
คนแรกคือปลั๊กไฟค่ะโอเคเอาละครับไม่รอช้า
ได้เวลาเปิดสนามรบกับมวยคู่หยุดโลกปลั๊กไฟนัดดนัยปะทะอ้ายปริตา
ซึ่งในยกแรกนี้จะเป็นการแข่งในยกเพลงลูกทุ่งเปิดศึกโดย
ครูสอนร้องเพลงจากชลบุรี ปลั๊กไฟนัดดนัยเจ้าพ่อแห่งเพลงอารมณ์
ซึ่งแต่ละเพลงที่เขาได้ถ่ายทอดเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์เพลงที่หนักแน่น
อย่าเก็บมันไว้อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่
ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้
และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย
ปลั๊กไฟเนี่ยเก่งในเรื่องดีไซน์การร้อง

เป็นคนที่ใช้เสียง mix ช่อง mix อะได้ดีมากจนกลายเป็นเสียงจริงไปแล้วอะ
แต่เวทีนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
น้องอายเลือกให้ผมร้องเป็นคนที่หนึ่งครับ
ซึ่งก็ตรงกับที่ผมอยากจะร้องด้วย มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเข้าเกมที่เราวางแผนไว้ทุกอย่าง
ตอนนี้ความพร้อมจะบอกว่าพร้อมเต็มร้อยมากกว่าหนึ่งร้อยด้วย
บอกเลยว่าอายก็อายเถอะ เจอปั๊บเข้าไปมีหนาวแน่นอน
เปิดมาด้วยเพลงอะไรคะกับยกแรกค่ะ
เพลงกอดเสาเถียงครับ

กอดเสาเถียงเป็นเพลงที่มีความยาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคจังหวะดนตรีอะไรต่างๆ ที่มีความท้าทาย
แต่วันนี้ผมคิดว่าผมมั่นใจผมเลยนำมาสู้เพื่อที่จะปิดฉากให้ดีที่สุด
สิให้ไปยินดีอิหยังกำลังสิตายมึงฮู้บ่
บ่ได้สนมือสั่นวันใดไผสิไม่แห้งก็สร้างทอ

เหยียบตามระเบียบเซ็ตเขาจนได้
ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบานปานกระดง
ก็ฮักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดโค้งมันอยู่บ่ได้
อยากอายเขา โอ้ย
น้ำตาตกลงจอกจากบอกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึง
ให้ตายไปจากใจ เครียดในคักคัก
เบิดเหล่าจักว่าจักใครก็ยังบ่ไป
ยังบ่ตายไปจากใจจากเธอโอ้ย
มาเมื่อยถ้าเบื่อสิคิดพอที่ได้แต่กอดเสาเทียง
แนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาว
มันเจ็บเพราะปานที่ใจขาดพัดไปกับสายลมซา
ปลิวหลุดไปคือว่าวที่เอาคืนบ่ได้
ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิญใส่เสียง
มาเด้อขวัญเอ่ย
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ
เครียดได้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักไผก็ยังบ่ป

ยังบ่ตายไปจากใจ
มาเมื่อยเธอเบื่อสะคืดฮอดได้แต่กอดเสาเทียง
แนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาว
เก่าก็คืดฮอดเขา
ปลิวหลุดไปคือว่าวที่เอาขึ้นบ่
ได้ ให้แล้วเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหล
ฮ้องเอิ้นใส่เสียงมาเจอควัน
เอ่ย มาเจอ

ในโลกของสตริงกับนักร้องคนนี้วันนี้ลูกทุ่งทำได้ดีมากเลย
ก็ฟังปลั๊กไฟร้องเพลงลูกทุ่งมาหลายเพลงแล้ว ผม ค่ะ

อันเนี้ยดีสุดตั้งแต่ปลั๊กไฟเคยร้องเพลงลูกทุ่งมา
ถือว่าศึกวันนี้เปิดมาได้อย่างน่าสนใจมากครับ
การสายลูกทุ่งครับคิดยังไงบ้างครับพี่จิ้งหรีดขาวครับ
ถามว่าทำดีไหมพี่บอกเลยดีประมาณหนึ่ง

ค่ะโอ้โหเพราะเพลงนี้มันมันต้องมีลูกดิบเยอะมากข้าวข้าวมันต้องอย่างนี้เลยค่ะ
มันต้องสับจังหวะซึ่งต้องปั้งปั้งอันเนี้ยเขายังมีหวาน
ยังแอบแบบมีความอ่อนโยนเข้าไปบ้างแต่ก็ในสไตล์ของเขาแหละ
ไม่ผิดหรอกไม่ผิดหรอกฟังฟังดีถือว่าเป็นเพลงยาก
แต่หนูทำได้แต่ ได้ประมาณหนึ่งค่ะ ครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณค่ะพี่ จิ้งหรีดค่ะขอบคุณครับ
มาดูที่พี่รุ่งบ้างค่ะสำหรับเพลงนี้ของปลั๊กไฟ
ในความรู้สึกพี่มันน่าจะโยนได้มากกว่านี้มันดีแล้วล่ะ
มันเป็นตัวเรามันมันดิบในในดิบในสไตล์เราอะ
คือน้องใช้สิ่งที่ตัวเองมีเข้ามาใช้นั้นเป็นสบายอยู่แล้ว
แต่บกพร่องเล็กน้อยในรอบนี้ครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ เยี่ยม
ถือว่ามาดีแต่ก็ยังไม่สุดครับเพราะยังมีบาดแผลอยู่บ้างเล็กน้อย
แต่บอกเลยว่าทุกคะแนนต่อจากนี้ไปสำคัญมาก
เพราะถ้าได้คะแนนดีก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ผลงานนี้จะโดนใจกรรมการมากแค่ไหน
ลุ้นพร้อมกันได้เลย ตอนนี้เราจะเริ่มดูจากกรรมการ
สายสตริงครับคะแนนที่พวกคุณ ให้เขาคือ
ห้าสิบเจ็ดคะแนน
ยอดเยี่ยมมาก มีคนละยี่สิบคะแนน เยี่ยม
สามท่านนี้รวมกันหกสิบคุณได้ไปห้าสิบเจ็ดนะคะ
โอ้โหบวกกับคะแนนพิเศษอีกสองคะแนนตอนนี้มีอยู่แล้วห้าสิบเก้าคะแนน
และในมือเชียร์ค่ะคือคะแนนของคณะกรรมการจากสายลูกทุ่ง
ที่ให้กับคุณปลั๊กไฟ คะแนนที่คุณได้คือ
ห้าสิบสี่ค่ะ รวมกันทั้งหมดนะคะยกแรกนี้ค่ะ
ปลั๊กไฟทำไปหนึ่งร้อยสิบสามคะแนนค่ะ ยินดีด้วยครับ
ร้อยสิบสามคะแนนถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมาก เพราะมันไม่ใช่โลกของผม
ก็ในฐานะที่หนูอยู่โลกของลูกทุ่งนะคะเขาทำได้ดีมากนะคะ
สำหรับคนที่ไม่ได้ร้องลูกทุ่งมาตั้งแต่เกิดทำได้ดีมาก
แต่ว่าถ้าในเรื่องของรายละเอียดของเพลงลูกทุ่งอีสานลูกเอื้อนสำเนียงอะไรจริงๆอะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำได้หมด มันก็ยังมีข้อเสียในเรื่องตรงนั้นอยู่
ปลั๊กไฟทำไปหนึ่งร้อยสิบสามคะแนนนะฮะในรอบนี้ฮะ
คุณต้องทำให้ได้สูงที่สุดครับคุณจะร้องเพลงอะไรครับคุณอาย
เลือกเพลงนี้เลยค่ะ ร้องไห้ได้ไหม ร้องไห้ได้ไหม
เพลงนี้มีคะแนนพิเศษเท่ากันเลยนะสองคะแนนเพราะว่าปล่อยออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
แชมป์อะมันอยู่แค่เอื้อมมันใกล้มากๆแล้วอยู่ที่ว่าเราจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน
ปลั๊กไฟก็ปลั๊กไฟนี่ก็อายเหมือนกัน
ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะท
มือนแบบอาจจะกังวลเล็กๆในช่วงแรกๆอะอันนี้เห็นอยู่นะครับ
เวลาพี่ฟังเขาร้องเพลงลูกทุ่งพี่ไม่รู้สึกนะ มันตื่นเต้นกดดันมากๆอะ
แล้วถ้าวันนี้แชมป์มันไม่ใช่ของเราอะเสียดายมากๆเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำได้ดีมาก
แต่ว่าวันนี้เรากลับพลาดเยอะ งานนี้อายจะได้ร้องไห้ตามชื่อเพลงหรือไม่
ช่วงหน้าห้ามพลาด
ถือว่าไม่เลวกับ หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนนที่ปลั๊กไฟทำได้
แต่สำหรับอายปริตาคนนี้ หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนน
ก็คงไม่ยากเกินความสามารถของเธอ
ไม่ว่าเพลงจะยากแค่ไหนเธอก็ไม่หวั่น
จากกันแล้วไกลแสนไกล หาไม่ได้รักดังจริงใจ อย่างฉันเคยปรารถนา ผมจะบอก
คุณภาพของ อาร์ อยู่ในขั้นยอดเยี่ยม
เสียงหวานแต่คมชัดเฉียบเนี่ยยกให้
มาดูกันครับว่ากับยกแรกนี้ที่อายเลือกเพลงเศร้าๆ
ได้ไหม เธอจะสามารถสั่งสอนปลั๊กไฟให้รู้ซึ้งถึงเพลงลูกทุ่งได้หรือไม่
อาวุธของโลกลูกทุ่งในวันนี้นะคะ
ก็เป็นเพลงที่เราร้องแล้วเรารู้สึกว่า

เราเล่นได้เพลงนี้เราทำได้

คิดว่ามันจะเอาชนะพี่ปักได้ค่ะ
โอ้
เฮ็ดดีที่สุด
ยาทุกอย่าง
ยอมทุกทุกทาง
เก็บเอาไว้คนเดียว
ไผก็บ่เห็นค่า
ไผก็บ่เข้าใจ
คนฮักก็หมดใจ
บ่เหลือไผเลย

ขอร้องไห้ได้ไหม
หัวใจมันเกินจะทน
เก็บอาการมาโดน
เจ็บจนทนไม่ไหว
ขอร้องไห้ได้บ่
คือมองบ่เห็นทางไป
ขอฮ้องไห้แน่เด้อ โลก
ช่างว่างเปล่า เดียวดาย
แต่หัวใจ มีคำถามที่เก็บไว้ ชีวิตเฮา
ไม่ต้องเป็นแบบนี้
ขอร้องไห้ได้ไหม
หัวใจมันเกินจะทน
เก็บอาการมาโดน
เจ็บจนทนไม่ไหว
ขอร้องไห้ได้ไหม

เธอหนอหัวใจ คือม
บ่เห็นทางไป ขอฮ้องไห้แน่เด้อ
เออ

ภาวนาให้ฟ้าในวันรุ่ง
อบกำลังใจให้ก้าวต่อ
มีใครสักคนบ้างไหมที่พอ
เข้าใจ
โอบกอดปลอบโยนบ่ไปไส
อยู่เคียงข้างกันเป็นแห่งใจ
สิมีบ่
ขอร้องไห้ได้ไหม
หัวใจมันเกินจะทน
เก็บอาการมาโดน
เจ็บจนทนไม่ไหว
ขอร้องไห้ได้บ่

เธอหนอหัวใจ
คือมองบ่เห็นทางไป
ขอฮ้องไห้แน่เด้อ
ได้ บ่
ขอร้องไห้ได้ไหมพี่ภู

เวลาพี่ฟังเขาร้องเพลงลูกทุ่งพี่ไม่รู้สึกนะ
พอเขาร้องสตริงเนี่ยโดนทุกครั้ง
วันนี้จับได้แล้วว่าเหตุผลคืออะไร ค่ะ

ลูกทุ่งมันสวยงาม มันมีความพีคอะน้อยกว่าสตริง การบุกแบบการทิ่มแทงอะ ค่ะ
มันจะมาด้วยความสวยงามอะเมื่อกี้ฟังอย่างมีความสุข
แต่เชคก็เห็นพี่จิกขาตัวเองอยู่เหมือนกันนะพอเพลงขึ้นแล้วแบบมันมันดูตาวาวๆเหมือนกันนะ พี่ พี่ ใส่แมสเลยไม่เห็นนะพี่กัดริมฝีปากอยู่ ขอบคุณครับเชิญพี่เวสป้าครับ คุณทำให้ผมลงไปอยู่ในภวังค์ของคุณได้เป็นนักร้องที่น้อยน้อยคนมากที่ผมจะรู้สึกงี้เหมือนผมผมหาความผิดพลาดของคุณหาอะไรไม่เจอเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรหลงรักทั้งคู่นะครับวันนี้
พี่เวสป้าคะ สำหรับพี่จิ้งหรีดขาวฮะผลงานของน้องอายฮะ ในความเป็นลูกทุ่งถือว่าดีแต่เอาจริงๆนะ สตริงอะคุณร้องได้อารมณ์ดีกว่านี้ยังพูดคำเดิม ยังพูด

เพราะว่าเขาเวลาเขาร้องเพลงลูกทุ่งอะประมาณเนี้ย
เขาจะคิดว่าต้องสวยนะ ต้องเนียนนะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ทำได้ดีไม่ได้เสียหายอะไรแต่ พูดคำเดิมว่าร้องสตริงดีกว่า ค่ะ
เอาล่ะถึงเวลาที่เราต้องรู้คะแนนกันแล้วล่ะค่ะพี่แมท
เชิญกรรมการครับลงคะแนนได้เลย
รับเลยว่าเพลงเขาได้เปรียบที่ผ่านมาเราทำได้ดีมาก
แต่ว่าวันนี้เรากลับพลาดเยอะแล้วถ้าวันนี้แชมป์มันไม่ใช่ของเราอะ
มันก็เสียดายมาก
และคะแนนอยู่ในมือของพวกเรา เรียบร้อยตรงนี้เลยนะครับผม ใช่ แล้ว
เราจะประกาศคะแนนจากสาย สตริงก่อนครับ ค่ะ
คะแนนที่กรรมการสายสตริงให้คุณคือ
สิบเจ็ดคะแนนเอา
เท่ากัน เลย เท่ากับ ตอนที่ปลั๊กไฟร้องและสายสตริงให้เลยนี่คะ เท่ากันเลยเท่ากัน เลย เท่ากัน เลย
คะแนนของกรรมการฝั่งลูกทุ่งค่ะอยู่ในมือของเชียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คะแนนที่น้องอายได้นั้นคือ

ห้าสิบเก้าคะแนน รวมคะแนนพิเศษตอนนี้หนึ่งร้อยสิบแปดคะแนนค่ะ โว้ย

แพ้แล้วผ่านครับ โอ้โหความหมายมันใช่เลยด้วยเนี่ยตอนนี้ ยังไม่แพ้ ไม่แต่คะแนนไง
แนนมันนับคะแนนตามอยู่ อ๋อแต่ยังไม่แพ้ใช่ไหมอ๋อยัง อ๋อ ถือว่า

ต้องบอ กว่าตอนนี้คุณตามอยู่ห้าคะแนนด้วยกันนะคะปลั๊กไฟผม

จริงๆที่มันเป็นอาวุธที่รุนแรงที่สุดของเราณตอนนี้
คือมันไม่เหลืออาวุธไหนแรงเท่าอาวุธนี้แล้ว
ฟักคือคนที่สร้างสไตล์ที่ชัดเจนที่สุดไว้อะ
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อ
กลับมาสู่ศึกสงครามที่ต่อสู้กันด้วยเสียงเพลง
กับบทสรุปสุดท้ายที่จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
ที่จะได้เป็นแชมป์และรับรถ
ซึ่งในยกแรกกับเพลงลูกทุ่งอายได้ทำคะแนนนำปลั๊กไฟไปถึง ห้า คะแนน
ปลั๊กไฟต้องใส่สุดพลาดไม่ได้

คะแนนพิเศษอะน่าสนใจละหนึ่ง

ห้าสิบสาม ต้องบอกว่าตอนนี้คุณตามอยู่ห้าคะแนนด้วยกันนะคะปลั๊กไฟ ครับ ผม
มาดูกันครับกับกระสุนนัดสุดท้ายที่ปลั๊กไฟเลือกมาสู้
คือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว

อยากจะยิ้มให้เธอทุกที ที่เจอกัน
อยากจะสั่งให้มือไม่สั่น
เมื่อได้เห็นภาพเธอกับเขาข้างกาย
ไม่อยากให้ใครว่าผ่าน
ทำตัวร้ารานเป็นผู้ร้าย
แต่ว่าถึงยังไงฉันก็มนุษย์คนหนึ่ง
โกรธเขาเสมอเกลียดเธอที่ทิ้งแค้นทุกสิ่งที่เป็นวันนี้
มันทำใจไม่ไหวสักทีกับความรู้สึก
เจ็บลึกที่อยู่ในใจ

มันเคยเป็นของฉัน
แต่เขากำลังจะหยิบมันไป
ให้ยอมรับรับได้ยังไง
ใครอยากจะทรมาน
หลับตาลงที่ไรก็เจอ
ภาพของเธอที่กอดกับเขา
ถ้าต้องทนเห็นเขาทำอย่างนั้น
สู้ยอมให้ด่าว่าฉันนั้นแพ้
แล้วผ่านยังไม่ยาก
เธอจะหวังให้ใครแสนดี
ไม่มีทาง
คนที่มันสูญเสียทุกอย่าง

มันออกคงไม่ง่ายได้
เป็นเพื่อนที่ดีของเธอและคนใหม่

ฉันแค่มนุษย์คนหนึ่ง

เกลียดเธอที่ทิ้งแค้น
ทุกสิ่งที่เป็นวันนี้
มันทำใจไม่ไหวสักที
กับความรู้สึก เจ็บลึกที่อยู่ในใจ
อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉัน
แต่เขากำลังจะหยิบมันไป
ให้ยอมรับรักได้ยังไง
ใครอยากจะทรมาน
หลับตาลงที่ไรก็เจอ
ภาพของเธอที่กอดกับฉัน
ถ้าต้องทนเห็นเขาทำอย่างนั้น
สู้ยอมไม่แต่ว่าฉัน
มันแพ้แล้วผ่านยังไม่อาย
เธอขอให้เราเลิกกัน
มันเจ็บฉันยังพอทนได้
แต่เธอขอให้เป็นเพื่อนกันไป
ฉันไม่เป็นอะไรกับใครทั้งนั้
อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉัน
แต่เขากำลังจะหยิบมันไป
จะให้ยอมรับรักอะไร
ใครอยากจะทรมาน
หลับตาลงที่ไรก็เจอ
ภาพของเธอที่กอดกับฉัน
จากคนคนนี้เปลี่ยนเป็นคนนั้น
ถามว่าใครจะเก็บอาการ
ไม่ให้ฉันผ่านก็ยากไป
อย่ามาถามทำไมว่าไม่ทน
เธอไม่ใช่คนที่เสียใจ ขอบคุณครับ คุณปลั๊กไ ฟ โอ้โ ห
สุดจริงๆคุณซานิครับการร้องของคุณปลั๊กไฟ ปลั๊กถ่ายทอดเพลงนี้
ไม่เหมือนกับที่ไอซ์ถ่ายทอดปลั๊กเหมือนคนเก็บความรู้สึกอะ คือมันถ่ายทอดคนละแบบกันเขามีความโกรธและมีความแค้นอยู่ในนั้น
ประมาณนึงไม่พูดออกมาแล้วกำหมัดไว้อย่างเงี้ย
เลยรู้สึกว่าเพลงนี้เขาทำแล้วเราประทับใจ

เพลงนี้บังเอิญมัน มันมีจุดไม่ฮิตโน้ตเยอะกว่าเพลงอื่นๆที่เคยได้ยินมา
ผมว่าทั้งหมดทั้งปวงเลยของนักร้องทุกคนที่มาในรายการนี้

ปลั๊กคือคนที่สร้างสไตล์ที่ชัดเจนที่สุดไว้อะ
ดังนั้นอันเนี้ยผมว่าคือความสำเร็จที่ปลั๊กทำได้ในรายการ ในซีซั่นนี้ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ป๋าเต็ด มา ครับ เป็นพี่ชมพูครับ ที่เขาถ่ายทอดความรู้สึกที่มันยังอยู่ในความทรงจำของเราอะนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกซานิ พูดถึงประโยคสุดท้าย
มันไม่ออกแต่พอ ทุกคนเข้ามาไกลเกลี่ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะ พอหันปั๊บเท่านั้นแหละ พี่ตายตรงนั้น ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ นั้นคะแนนจากกรรมการในรอบนี้สำคัญสุดๆครับต้อง

เชิญลงคะแนนให้คุณปลั๊กไฟได้เลย สมฉายาตัวพ่
ทำได้ดีไม่มีที่ติ ทุกๆอย่างกรรมการชม

แล้วมันสร้างความกดดันให้กับน้องอายด้วย

เพราะว่าที่เรานำเขาห้าคะแนนใช่ไหมคะ
แต่กับตอนนี้ผลงานของเขาอะมันดีมากๆ
เขาก็อาจจะทำได้แบบเรา

เรามาดูคะแนนจากกรรมการสายสตริงก่อนครับ
คะแนนที่พวกเขาให้คุณคือ

เต็มหกสิบได้ไปห้าสิบเก้าคะแนน

ตอนนี้เดาไม่ออกเลยนะคะว่าทิศทางจะเป็นยังไง

ล้านสี่แสนบาทรอมอบให้คุณอยู่นะคะ
และคะแนนที่คณะกรรมการให้กับคุณนั้นคือ
คะแนนที่ปลั๊กไฟได้ไปในรอบนี้ค่ะ

น รวมแล้วสองยกตอนนี้สะสมไปที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนค่ะ
โห

เรียกว่าเอาคืนทั้งต้นทั้งดอกเลยครับ

และดีใจมากๆที่เราทำคะแนนได้สูงขนาดนี้ครับ

น้องก็ทำได้ดีไม่เท่าพี่แน่นอน
งานหนักก็ตกอยู่ที่อายแล้วล่ะครับ
คือความรู้สึกเราตอนนี้คือเรา

เพราะว่าลูกทุ่งเขาก็ไม่ได้ว่าแย่

พอมาในโลกของเขาเขาก็ทำได้ดีมาก

แต่สตริงเราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น

ต่อให้มันสู้ได้หรือไม่ได้

อายจะงัดอาวุธใดออกมาปิดเกมนี้
เราเห็นความสวยงามอยู่ในเพลงหมดเลย
แต่เราไม่เห็นอารมณ์อยู่ในนั้น
ตั้งแต่ฟังอายมาตั้งแต่เพลงแรกถึงเพลงนี้ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่พี่รู้สึกน้อยที่สุด
จนถึงเรียกว่าไม่รู้สึกเลยก็ได้
ช่วงหน้าห้ามพลาด กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของร้องข้ามรุ่นรอบชิงชนะเลิศที่ศึกนี้สู้เพื่อศักดิ์ศรีของคำว่าตัว
แทนโลกสตริงและโลกลูกทุ่งที่ตอนนี้ปลั๊กไฟตัวพ่อแห่งเพลงอารมณ์ได้ร้องจบไปแล้วทั้งสองเพลง
ทำคะแนนรวม สอง ยกไว้ถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน
คือเขาถ่ายทอดความรู้สึกที่มันยังอยู่ในความทรงจำของเรา
เขาทำให้เราเห็นความต่างว่านี่คือเวอร์ชั่นของเขาอะค่ะ
ทั้งหมดทั้งปวงเลยของนักร้องทุกคนที่มาในรายการนี้
ปลั๊กคือคนที่สร้างสไตล์ที่ชัดเจนที่สุดไว้
ซึ่งนี่ก็ได้เวลาตัดสินแชมป์กับการปิดเกมของตัวแม่สวยสังหารอย่างอายปริตา
เธอจะรับมือกับความกดดันนี้ได้แค่ไหน
และจะเลือกอาวุธใดมาปิดเกม
ถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของรายการเราในวันนี้ครับ
ยกที่สองของคุณอายครับ
เราจะได้ทราบกันใครจะได้เป็นแชมป์ของรายการนี้เป็นคนแรก
และคว้า Isuzu Mu X กลับบ้านไป

เพลงสุดท้ายที่เราจะได้ร้อง

ค่ะ หัวใจคนรอหัวใจคนรอครับ
ความน่าสนใจคือคะแนนพิเศษในรอบนี้หนึ่งคะแนนเท่ากันเลย

เอาละครับอายจัดหนักจัดเต็มกับโอกาสเดียวเพลงเดียวที่พลาดไม่ได้
หนูอะเลือกใช้เพลงที่พี่ปลั๊กไฟเคยร้องไปแล้วใช่ไหมคะ
แล้วมันจะเกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้น
เพราะว่าตั้งแต่แข่งรายการนี้มายังไม่เคยมีใครที่ใช้เพลงเดียวกัน
ก็ไม่ได้คิดมากหรือกังวลอะไรค่ะ
เพราะว่ามันเป็นคนละแบบกันคนละเวอร์ชั่นกัน
คือคิดว่าเพลงหัวใจคนรอที่เลือกมา คือมีโอกาสเอาชนะพี่ปลั๊กไฟได้
อ้ายจะมาแรงแซงทางโค้งส่งตัวเองเป็นแชมป์ได้หรือไม่ ฟังพร้อมกัน

อยากจะรู้ที่เธอนั้นไป มีเหตุผล อะไร
ทำไมไม่บอกฉัน ที่ยังค้างหัวใจฉันอยู่ คือ

และไม่รู้ทำไมที่ยังลืมไม่ได้ อยู่ตรงนี้เพื่อรอแต่เธอ รอคำ
หนึ่งคำว่ารักไม่ปล่อยให้ฉันไป อย่า
ให้รู้นานแค่ไหน มีคนแทบขาดใจ ขอให้เธอโปรด
เข้าใจ หัวใจ คนรอ หนึ่งนาทีที่มันเลยผ่าน มัน

ญาวันเก่า วันที่มีแค่เรา ก่อน

อยู่ตรงนี้เพื่อรอแต่เธอ
เพราะคำหนึ่งคำว่ารักไม่ปล่อยให้ฉันไป
อยากให้รู้ว่านานแค่ไหน กลับมา
ได้ไหม ได้โปรดเข้าใจ
หัวใจคนรอ นี่คือปล่อยมา

ผมนะ ฟังเพลงนี้รายละเอียดมันได้ ค่ะ

รู้สึกผมเหมือนลุ้นอยู่ตลอดอะ ค่ะ

ป๋าเต็ดคะเพลงสุดท้ายของอายในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ พอ
มันได้ความคมความเป๊ะ
แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันขาดอารมณ์บางอย่างไป
บางทีถ้าในเพลงสตริงเนี่ย
อาจจะไม่เหมาะกับเพลงที่มันมีท่อนพ่นไฟอะ
ผมรู้สึกว่าอายถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีเมื่อต้องร้องท่อนที่มันเบาๆบ
บางๆถ้าจะเอาดีทางนี้ลองลองลองหลายๆทางเลือกดูนะครับ ค่ะ
น้องอายร้องดีนะร้องร้องดีค่ะ
แต่ก็จริงๆอยู่อย่างที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านพูดว่า

สำหรับพี่นี้นะ ถ้าเป็นเวทีประกวดอะ
วัดกันไปเลยไม่ต้องกลัวเลย
เพราะว่า พื้นฐานเราดีมากอยู่แล้ว

ปิดท้ายที่พี่ภูค่ะ
ตั้งแต่ฟังอายมาตั้งแต่เพลงแรกถึงเพลงนี้ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่พี่รู้สึกน้อยที่สุด
จนถึงเรียกว่าไม่รู้สึกเลยก็ได้
แต่ในเรื่องของความมีมาตรฐานของอายน่ะ

ที่หนึ่งสำหรับพี่จริงๆแล้วก็คือน้องอาย

ใครจะเป็นแชมป์ของร้องข้ามรุ่นของเราค่ะ
ถึงเวลาลงคะแนนของกรรมการกันแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญ
คือระหว่างเราฟังคอมเมนต์ก็คือ

กับพี่ปลั๊กไฟเขาอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง

ยังไงเรื่องอารมณ์มันได้เปรียบแน่นอนอยู่แล้ว

แต่ยังไงเราก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึง
ในใจจริงแล้วคือถอดใจไปแล้ว
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการร้องข้ามรุ่น
เราเริ่มจากนักร้องคุณภาพกว่า ห้าสิบ ชีวิตทั่วประเทศไทยครับ

เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากการประกาศคะแนนจากกรรมการสายสตริงกันก่อนครับ
คะแนนที่คุณให้คุณอายในรอบนี้คือ
คุณอ้ายได้ไป ห้าสิบสี่ คะแนน
และคะแนนที่คณะกรรมการลูกทุ่งให้กับอายในรอบสุดท้ายนี้คือ
ถ้าน้องอายได้เราก็ดีใจเพราะว่ามันสมศักดิ์ศรีมาก

ไม่มีใครรู้เลยครับ นอกจากกรรมการ
มันตื่นเต้นกดดันมากๆอะ
แล้วที่ผ่านมาเราทำได้ดีมาก
แต่ว่าวันนี้เรากลับพลาดเยอะ
พลาดแบบเห็นได้ชัดในรอบสุดท้าย

และคะแนนที่อายได้คือ
คะแนนแชมป์คือไอค่ะ ขอแสดงความยินดีกับไอ

มีอะไรจะพูดกับคุณปลั๊กไฟแล้วก็กรรมการไหมครับ
วันนี้ก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกทุกท่านมากๆเลยนะคะ

ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนในวันนี้
ขอบคุณทีมงานที่ให้โอกาสดีๆกับหนูค่ะวันนี้

อยากฟังเสียงจากคุณปลั๊กไฟครับ
มีอะไรอยากจะพูดกับคุณอายและกรรมการและคนดูด้วยครับ
ผมดีใจมากแล้วผมภูมิใจที่ได้มาประกวดรายการนี้แล้วผมก็อยากจะบอกว่า
รายการนี้จะเป็นรายการสุดท้ายที่ผมจะประกวด

เพราะว่าผมจะทำเพลงเป็นของตัวเองแล้วครับ

และผมก็จะเขียนให้ด้วยเหมือนกันนะครับ

เป็นอะไรที่สวยงามนะคะ
อาจจะมีวันที่ไม่ได้เป็นวันของเรา

สิ่งเหล่านั้นแหละมันจะกลับมาตอบเราด้วยตัวมันเอง
และวันนี้สิ่งที่อายพยายามได้ทำมันตอบกลับมาแล้ว

ค่ะ ครับยินดีด้วยครับคุณอาย
จ้า ว้าว
รางวัลใหญ่ของรายการเราครับ All New

รับไปเลยมูลค่าหนึ่งล้านสี่แสนบาทด้วยกันค่ะ
ค่ะไอก็อยากจะขอฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
ทุกๆท่านเลยที่ให้กำลังใจไอมาตลอดได้แชมป์แล้ว
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเพราะกำลังใจจากทุกๆคนด้วยที่ให้กำลังใจอายมานะคะ
ก็อยากให้ support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอายต่อไปนะคะ
ก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมร้องข้ามรุ่น และพบกันใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สาม